ไมค์ด้วย เดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟัง อุ้ย ได้

วงการบันเทิงมากี่ปี โอเค หลายปีแล้วล่ะ วงการมัน

ให้เลือกกันเองเลยค่ะว่าใครจะเป็นใคร

ฉันรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่มีชื่อ แล้ว ว่า

พี่จีน่าก็ดีใจมากๆ เอานี้จะ

ก็ต้องให้สาวน้อยมหัศจรรย์ ก่อน จ้ะ ฉัน ซะก่อน เลย

โอ้
โอเค อันนี้คือไม่เตรียมพี่เล่นเพลงอะไรได้

เฮ้ย อย่าบอกว่าเพลงนี้

ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อน แตกให้ดู

ไม่ ไม่มีการซ้อม ไม่เราไม่เคยซ้อม ซ้อม

เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน
แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้
ในเมื่อความเป็นจริง ก็รู้กันในหัวใจ
เรายังเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน
แม้ใจเราจริงจังเท่าไร
ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน
คงยังไม่ถึงเวลาของเรา
ดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา
ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
ต้องอดทนเก็บความในใจ
แล้วเรียนรู้กันและกัน
หากว่าเรามีความมั่นใจ
หากว่าเรามีความรักแท้ในใจ
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกั
ขอบคุณค่ะ Thank you.
อะพาพูดอะไรสักเล็กน้อยกับ

มีโอกาสมาเจอกับน้องๆทั้งสองคน

โอเคนะคะ โอเคนะคะ

ชมตัวเองด้วยอะปรบมือให้ได้

เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอ
มาทุกวัน รักเธอแล้วใจมีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉัน
ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำเก่า
แสงไฟไม่มัวมืดมนไม่เพราะพวกเรา จากนี้ ยังมีเรา
ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ เอาล่ะ

มาก แล้ว ก็ นี่ เอ้ยโทษโทษ เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม
ฉันจะต้องทำทุกอย่างให้ฉัน ชนะ ใช่ ใช่

เดี๋ยวจะก็เป็นช่วงของทีนาบ้างนะคะ

เอิ่มขอ music ให้จีน่าสัก

ไม่ใช่อะเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยไง พี่
ให้ พี่ธิดา เขาท่อง เข้า ก่อน เหรอ?ชิ ดาชิดา ชิ ดา ยัง

รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ
รู้ว่าคงไม่ยากเกินไป
กับบางคำที่เก่า เก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่ ว้าว
อย่างที่เคยเคย
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ย้ำว่าเธอได้ยังรักกัน
You อ้าว เป็นไง ต้องเหมือนเวลาที่พี่ดีน่าเต้นเสร็จแล้วแบบคอนเสิร์ตพอจบ เหนื่อยเหนื่อย แล้วพี่

ห้าสี่สาม พิจารณาสึนามิ
พูดตรงนี้ ใครไหวไปก่อนเลย
เอาเป็นว่าเราทุกคนทำได้ดี

ส่งมาเลยพวกเราพร้อมที่จะทำทุกอย่างทุกทางเพื่อทุกคน

แต่ว่า พบกันใหม่ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ อ่า
โมงเย็นค่ะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง